ส่วนเรื่องนี้นะคะเราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับเด็กที่บาดเจ็บ
แล้วก็ตามความคืบหน้าให้กรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์ภาพเอาไว้นะคะ
แล้วก็บอกว่าน้องชายอายุสิบห้าปีเรียนอยู่มสามโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
คือเขาถูกหนังสติ๊กดีดเข้าที่ตาแล้วน้องเขาบอกว่าจำได้เลยว่าเป็นอาสาสมัครตำรวจบ้าน
นั่งอยู่บนรถกระบะแล้วก็ดีดหนังสติ๊กที่เหมือนกับมีก้อนหินเนี่ยแล้วมันเข้าตาน้องพอดี
คือน้องเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กับเพื่อนก็หลายคนนะคะไปหาเพื่อนแล้วก็กำลังจะกลับ
ก็คือในเส้นทางเดียวกันนี่แหละก็โดนดีดแบบเนี้ยแล้วอาสาสมัครตำรวจบ้านเขาก็ยอมรับว่าเขาทำจริงๆ
เขาคิดว่าเป็นเด็กแว้น แต่ทีเนี้ยค่ะเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ ครับ
ส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปคุยกับน้องที่บาดเจ็บนะคะ
น้องเอเอนามสมมุติอายุแค่สิบห้ายังอยู่โรงพยาบาลนครปฐมค่ะ
คุณแม่นัชชาเกิดศรีเพ็งอายุห้าสิบสองปีก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
น้องคนเจ็บเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนวันศุกร์ที่หกกันยายนค่ะ
คืนนั้นเนี่ยน้องกับเพื่อนหกถึงเจ็ดคนนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ มากันทั้งหมดเนี่ยห้าคัน ออกจากบ้านในเขตซอยหกศาลพ่อปู่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรี
มุ่งหน้าไปตามเส้นทางถนนวัดละมุดบ้านสวนขวัญจะไปหาเพื่อนอีกคนนึงที่บ้านนะคะ
น้องเขายืนยันว่าน้องเขาไม่ใช่เด็กแว้นน้องเขาไม่ได้ขี่รถซิ่งอะไร
คือขี่ไปหาเพื่อนไม่เจอเพื่อนก็ขี่กลับก็คือไปกลับเส้นทางเดิม
กำลังขี่รถกลับเข้าบ้านนะคะจังหวะนั้นขี่สวนทางกับกระบะอีซูซูสีบรอนทอง
ทะเบียนบ่อใบไม้นหนูสามสองสามศูนย์นครปฐมซึ่งเป็นรถส่วนตัวของดาบช้าง
แล้วในรถ มีคนนั่งอยู่ข้างหน้าสองคน นั่งคู่กับดาบช้างเป็นคนขับ
กระบะท้ายมีผู้ชายที่เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านนั่งกันอยู่สี่คนเนี่ยค่ะ
จังหวะที่มันสวนกันอะรถของดาบช้างชะลอนะคะแล้วก็หยุด
ดาบช้างเปิดกระจกสั่งการอะไรบางอย่างผู้ชายทั้งสี่คนที่อยู่ท้ายรถลุกขึ้นยืน
แล้วเอาก้อนหินคว่างใส่มาในกลุ่มของน้องอะค่ะแต่น้องเอเอหนักสุดเพราะว่าถูก
หนังสติ๊กที่บรรจุของแข็งกลมยิงมาใส่ตาโดนตาเต็ม
น้องบอกมึนหัวมากเลือดออกแบบโอ้โหเลือดไหลเต็มหน้าค่ะ
ขี่รถต่อไม่ไหวอะก็เลยให้เพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายพาไปส่งที่โรงพยาบาล
ซึ่งสี่คนหลังอะ มีหนังกะติกแค่อันเดียวที่เหลือเขา
เอาพวก เอาหินเอาอะไรปลาใส่พวกผม อืม แต่ว่าในส่วนของเราอะคือ เป็นเป็นหนังโดน ยิง
ข้อที่เขากระทำผิดทุกอย่างแล้วครับ

ผมก็ผมกับแม่ก็สบายใจ

รักษาผมให้ถึงที่สุดแค่นั้น

ไม่ใช่แค่หยิบก้อนหินแล้วปลาใส่

มันเลยยิ่งแรงแรงหนักกว่าเดิม

ก็ปลาใส่เพื่อนคนอื่นโดนก้อนหิน

ตอนแรกกังวลนะคะกลัวว่าลูกจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

แต่พอฝ่ายคู่กรณีออกมา

ขอบคุณทุกคนที่เห็นใจทางครอบครัวนะคะ
คุณแม่บอกว่าขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง

แต่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่อาจจะเข้าใจผิด

มันแว้นกันบ่อยจริงแต่กลุ่มของน้องอะไม่ใช่
หัสเลยอะค่ะจากตอนแรกคือไม่มีความหวังอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่มาตอนนี้พอเขาเข้ามากันทุกหน่วยงานอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุก ขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะคะ ทั้งโซเชียลทั้งอะไรด้วยค่ะทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยแล้วก็มามีวันนี้ค่ะคือทำให้ แม่แล้วก็เด็กมีกำลังใจค่ะ
ที่จะต่อสู้ต่อไปค่ะ

แล้วทางฝั่งของผู้ปกครองของเด็ก

ทางกลุ่มอาสาตำรวจบ้านที่ก่อเหตุ
แล้วก็ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็ออกมา
แสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

คิดว่าเป็นเด็กแว้นกำลังขี่รถซิ่งกันมา

ทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาก็สบายใจขึ้น
นะครับก็ไม่ได้ติดใจอะไรอีก

ถือว่าก็จะได้แสดงความรับผิดชอบกันไป

แล้วก็ม่านตาที่ได้รับความกระทบกระเทือน

ดวงตาข้างขวาที่บาดเจ็บที่ถูก

มองไม่เห็นถึงร้อยละแปดสิบนะครับ

วินิจฉัยเพื่อผ่าตัดดวงตาอีกครั้งหนึ่ง

หรือจะสามารถมองเห็นได้มากน้อยขนาดไหน

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปดูมานะฮะ

คืนเกิดเหตุที่เป็นตำรวจบ้าน

แต่บอกว่าไม่สะดวกจะมาให้สัมภาษณ์

เด็กจะบาดเจ็บถึงขนาดนี้
ไม่มีเจตนาจะให้เจ็บหนักแบบนี้

แล้วก็มีเด็กในพื้นที่หลายคนที่โดนแบบนี้

ค่ารักษาพยาบาลความเสียหายมันรับผิดชอบได้เนี่ย แต่ถ้าตาเขาบอดไปเขา
ที่ดูแลความเรียบร้อยในชุมชน ทำงานร่วมกับตำรวจสายตรวจตำบลวัดละมุด ช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงที่มักมีเด็กแว้นออกมาซิ่งรถกัน
คิดว่าเป็นกลุ่มเด็กแว้นค่ะก็เลยเอาเศษก้อนหินที่อยู่ท้ายรถเครื่องใส่
แต่ทางฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างกับตำรวจว่าไม่มีหนังสติ๊กนะ
แต่ทางฝั่งเยาวชนที่บาดเจ็บเนี่ยเขายืนยันว่ามันเป็นลักษณะการใช้หนังสติ๊กแล้วยิงหินใส่
ข้อมูลตรงนี้มันยังยังไม่ตรงกันอยู่นะในส่วนของของเด็ก
ก็ จากการสอบถามเบื้องต้นเขาก็ให้การ ยืนยันในทำนองว่า
ส่วนหนึ่งก็ใช้หนังสติ๊ก ส่วนหนึ่งก็ใช้เศษกรวดเศษหิน

ซึ่ง แต่พอถามข้อมูลในส่วนของทางหน้าที่ก็บอก
เขาเขาไม่ได้ใช้หนังสติ๊กแต่ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ก็ยังไม่ตรงกันอยู่
โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าถ้าเป็นกระสุนที่ยิงออกจากหนังสติ๊กใช่ไหม
บวกกับแรงปะทะของรถที่กำลังมาเนี่ย มันน่าจะรุนแรงกว่านี้ไหม
แต่หลังจากเกิดเรื่องอะค่ะอาสาสมัครตำรวจบ้านคนที่ก่อเหตุ
บรรจงทัพทิมทองเขาก็มอบตัวนะคะกับทางสพนครชัยศรี
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คือจะใช้หรือไม่ใช้หนังสติ๊กก็ ทำเขาบาดเจ็บอะ

ก็คือวิตตาบอดนะคะ